นำกปปสตอนนี้ก็เป็นห้าสสไปไปมาเมื่อวานนี้เก้าอี้ปลิว

ก็คืออดีตคนที่เคยขับไล่อดีตนายกยิ่งรักนั่นเองฮะ
สสเป็นใครบ้างปรากฏดังนี้
ดูที่หน้าจอทีวีเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยชัดเจน
วินิจฉัยคือให้ห้าสสสิ้นสภาชิกภาพการเป็นสสมีใครบ้าง
อิสระสมชัยสสบัญชีรายชื่อ ประชาธิปัตย์
ถาวรเสนเนียมสสสงขลาประชาธิปัตย

อีกฝั่งหนึ่งก็คือท่านพุทธิพงศ์ปุณกัน

และอีกท่านหนึ่งก็คือท่านนัทพลทีปัสุวรรณ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ทั้งสองท่านหลังเนี่ยก็คือพลังประชารัฐเป็นบัญชีรายชื่อ
เท่ากับว่าเมื่อวานนี้สารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยชัดแล้ว

ท่านเป็นสอสอมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง

ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน
แต่นี่คือผลสืบเนื่องมาจากเรื่องที่ท่านไปเป็นแกนนำกปปส.
แต่การทำแบบนั้นเนี่ยเหมือนกับมันผิดกฎหมาย
ความผิดกฎหมายต่อให้วันนี้ท่านจะใหญ่โตขนาดไหน
ให้รวยล้นฟ้าขนาดไหนอันนี้ต่อให้ท่านเป็นรัฐมนตรี
เป็นสอสอใหญ่โตพักใหญ่พักเล็กพักน้อยขนาดไหน
กฎหมายมันมีความเท่าเทียมกันอยู่
ดังนั้นฝั่งที่เป็นสสบัญชีรายชื่อที่ปลิวตกเก้าอี้
เลื่อนบัญชีรายชื่อขึ้นมาฝั่งที่เป็นสสเขต

อันนี้ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้า วัน
และตามรายงานและโดยมารยาท

ถ้าหากเป็นสอสอพักร่วมรัฐบาล

แต่กรณีพี่ลูกหมีจำตอนที่

ชุมพรจำได้ไหมฮะ
ลูกหมีเป็นคนยื่นหน้าไปรับลุงป้อม

อ้าวเฮ้ย ฐานเสียงในพื้นที่สั่นหวั่นไหวแน่
การเลือกตั้งซ่อมกำลังจะเริ่มขึ้น
ในอีก สี่สิบห้า วันข้างหน้า สอง สนามฮะ
ชุมพรกับจังหวัดสงขลา
นี่คือผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการชุมนุม

ขับไล่อดีตนายกยิ่งลักษณ์ที่ผ่านมา
แก่นำกปศเป็นห้าสสเก้าอี้ปลิว

แต่ขณะเดียวกันหลังจากกรปศมีการชุมนุม

และสามคนนี้คือแกนหลักในการรัฐประหาร
ทุกวันนี้เป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมหาทัย

ยังเหนียวแน่นกลมเกลียวจะอยู่ต่ออีกนานแค่ไหน

แต่สามยังกอดแน่นกลมเกลียว

ปแรกก็คือประยุทธ์ท่านนายกประยุทธ์จันโอชา
ปสองก็คือบิ๊กป้อมประวิทย์วงสุวรรณ
ปสามก็คือบิ๊กป๊อกอนุพงศ์เผาจินดา ค่ะ
เมื่อวานนี้จริงๆแล้วมีการประชุมกอรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร

แต่ว่าหลังประชุมยิ่งสำคัญกว่า

มีสามปสามพี่น้อง

และความบรรยากาศของความน่ารักเกิดขึ้นตรงไหน

เข้ามาจุ๊บจุ๊บจุ้มจิ้มจิ้มลิ้มน่ารักแต่ที่น่ารักยิ่งกว่าคือน้องเล็ก
ใครคือน้องเล็กวันนี้เป็นพี่เป็นใหญ่ใหญ่สุดแต่เป็นน้องเล็กมาก่อน
เล็กก็คือลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชามากอดโอบกอดบิ๊กป้อม
ท่านรองนายกประวิทย์วงสุวรรณอดูภาพอีกที

ตอกย้ำความสัมพันธ์ว่าเนี่ยเลือดต้องข้นกว่าน้ำ

ก่ายกองลูกน้องลูกน้องใครมีปัญหาต่อกัน
แต่พี่หรือหัวเขารักไข้กลมเกลียว

ว่าสามสี่พี่น้องสามปอเขารักไข้กันแบบนี้
นี่คือบรรยากาศน่ารักเมื่อวานนี้

ไม่ถูกใจสิ่งนี้เหรอคะ เป็นเด็กไม่เป็นไรหรอก
สามปชื่นมื้นแต่คนสะอื้นคือห้าสส.
ที่พ้นสมาชิกภาพความเป็นสอสอ
แล้วบางคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีด้วย ใช่ครับ